พี่วีครับ ได้เลิกคลอด แล้วครับ น่ะ
เลิกคลอดมีแล้วครับ จริงๆก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละครับ
ก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าวันไหน
ได้จากที่ไหนมาครับพี่วี
เรื่องนี้ผมไม่รู้เลยอะเพราะว่าภรรยาเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยอะครับก็

ยังมีอะไรที่ต้องกังวลไหมคะพี่บิน

แล้วก็เขาก็จะแบบท้องเขาจะใหญ่กว่าปกติมากครับ
แล้วก็เท่าที่ไปอัลต้าซาวน์ครั้งล่าสุดเนี่ย
น้องเขาแบบตัวใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นก็จะแบบเขาก็คือเหมือนร่างกายก็ต้องแบบ
ทนมากเราก็สงสารเขามากเลย

หนูออกวันไหนได้หนูก็ออกเลยอะไรอย่างนี้
แล้วคุณแม่มีสภาพจิตใจเป็นไงบ้างครับตอนนี้?
คุณแม่จิตใจสบายมากครับ

ก็ทำงานปกติเท่าที่รับไป

อยากจะขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ
แล้วก็อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง

พี่พอมันไม่พอพอมันไม่พอมันก็มีกระแส มีปัญหาเยอะแยะเลย
อะไรนะฮะ อ๋อบัตรปลอม
บัตรปลอมคือ อะอันตอบก่อนว่าเพิ่มรอบไหม
เรื่องเพิ่มรอบคงไม่มีนะครับก็ก็น่าจะมีแค่รอบเดียว
สำหรับสำหรับตอนนี้นะครับผม ส่วนบัตรปลอมเนี่ยก็
อยากจะบอกทุกคนที่กำลังหาซื้อบัตรก็คือดูให้ดีอะครับ
ถ้าเขาบอกว่าให้โอนเงินไปก่อนหรืออะไรอย่างนี้ครับอย่าทำ
คือไปเจอหน้ากันแบบรับบัตรกับมือดีกว่า
หรือว่าต่อให้มันไกลแค่ไหน
เพราะว่ามันมีการหลอกกันเยอะในอินเตอร์เน็ต
แล้วก็มีคนที่แบบเสียหายเยอะมาก
เราไม่รู้จะช่วยแก้ไขตรงนี้ยังไงดี
โอเคอะเดี๋ยวเล่าก่อนแล้วกันว่าเรื่องมันก็คือประมาณว่า มีน้องคนหนึ่งก็คือโดนโดนโกงบัตรอย่างเงี้ยแหละ
ก็คือไปซื้อแล้วก็เหมือนเสียตังค์ไปฟรีๆโดยที่ไม่ได้บัตรกลับมานะครับ
ไปแจ้งความเสร็จแล้วก็ตอนที่ไปแจ้งความก็คืออาจจะแบบคุณตำรวจที่ที่รับแจ้งอะก็อาจจะพูดจาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วเขาก็เลยเอามาทวิตต่อในในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเราผมก็ก็อ่านเจออ่านเจอแล้วก็รู้สึกว่าอืม
คือบางทีบางบางคำพูดมันก็แรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อ่านไปแล้วด้วยด้วยความรู้สึกตอนนั้นก็เลยพิมพ์ออกไปว่าใจร้ายจัง
ออกไปนะครับผมซึ่ง มันเป็นความรู้สึกตอนนั้นอะซึ่งเราก็อยากจะบอกว่าเออการพูดแบบนี้มันมันใจร้ายนะมันการ
แบบว่าพูดพูดจาแบบ มันทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกอย่างนี้ละกันอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้นก็พิมพ์ออกไป
แต่ว่าพอหลังจากนั้นมันก็มันก็จะมีคนเข้ามาแบบทวิตต่อซึ่ง ซึ่งมัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ต่อเพราะว่า
หนึ่งก็คือว่า ความรู้สึกตรงที่เราอ่านโอเคเรารู้สึกจริงแต่ว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วย
เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงหรือว่าสภาพแวดล้อมในการที่จะเกิดเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง
หรือว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยอะ
มันก็มีแต่ความเสียใจที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันก็แล้วเราก็ได้แสดงออกไปแล้วมันก็คือจบแค่นั้น
สองก็คือว่า พอเราแสดงความรู้สึกของเราออกไป ก็จะมีน้องที่แบบ
ทุกคนที่แบบรัก ดี ทู บี ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อ ซึ่งในความคิดเห็นหลาย ๆ ความคิดเห็นน่ะ
มันเป็นการเหมารวม คือ เวลาคนพูดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคเขาอาจจะพูดจาไม่ดีแต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปว่าองค์กรที่ที่เขาอยู่ภายใต้ได้
ว่าทั้งหมดเป็นคนไม่ดีหมดเลยซึ่งมันมันไม่ใช่
ก็มันเป็นมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลซึ่งเขาพูดออกมาเพราะฉะนั้น
ผมไม่สามารถไปควบคุมตรงนั้นได้ผมก็เลยคิดว่าผมไม่อยากจะแบบพูดจาอะไรต่อไป

เพิ่งเจอแดนเมื่อวานนี้เองเพราะว่าเราก็ซ้อมคอนเสิร์ตกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คุยแต่เขาก็งงว่าแบบอยู่ก็มีคนมาถามเขา
เขาก็บอกว่าเขาอ่านผ่านผ่านเองแล้วเขาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันแหละแต่ว่า
ก็คือเขารู้สึกอย่างที่พี่รู้สึกแหละเออก็คือก็คือ
ก็คือมีการคุยกันนะครับกับแดนก็ออกความรู้สึกออกมาเป็นแบบนี้
แต่พี่ก็ไม่ได้หลงหรือว่าอะไร
ไม่ได้ลบเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเออถ้าเผื่อเราได้ยินเรื่องแบบนี้
มันก็คือคำว่าใจร้ายจังมันก็คือเราก็ไม่ได้ว่าใครเนอะ
แล้วเราก็แบบว่า เป็นความรู้สึกของเราอะ
ว่าเรารู้สึกยังไงกับโค้ดนี้กับคำพูดตรงนี้
ว่าแบบว่าถ้าเผื่อมีคนมาพูดแบบนี้เขาก็ใจร้ายอะเขาก็ใจร้ายมาก

บางทีการเป็นมนุษย์ก็ คำพูดคนมันผ่านมาตลอดเวลา
ถ้าเผื่อเราไปแบบคิดมากเราไปหาเรื่องทุกคำพูด
หรือว่าเราไปใส่ใจทุกคำพูดอะชีวิตก็ไม่มีความสุขนะครับนะโอเคมันก็คือ

อืม ครับ ครับ